เรื่องต่อไปยังคงเป็นเรื่องของขโมยขโจรคุณผู้ชมค่ะมีมาฝากกันเป็นประจำแหละ
ที่จังหวัดอุดรธานีนะครั้งนี้นะโจรปีนบุกเข้าบ้านไป
แล้วก็ไปขโมยเอาข้าวของมีทั้งกระโปรงนักเรียนรวมไปถึงเงินเหรียญที่เก็บเอาไว้ด้วยค่ะ
ดูภาพตามจากกล้องวงจรปิดนะคะนี่ค่ะกล้องวงจรปิดของบ้านเลขที่หนึ่งแปดเจ็ดหมู่สิบ
บ้านโนนผู้ทองตำบลบ้านจันทร์อำเภอจังหวัดอุดรธานี ครับ
ก็จับภาพได้ขณะที่ผู้ก่อเหตุนี่ลักษณะมืดนิดนึงนะคุณผู้ชม
แต่ว่ารักษณะของชายผู้ก่อเหตุเนี่ยอายุประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบ ปี
รูปร่างผอมสวมเสื้อแขนสั้นลายสก๊อตสีขาวเทาครับ
กางเกงขาสั้นสีครีมแล้วก็ไม่สวมรองเท้าเห็นไหมชัดแล้วนะ
เดินจากกำแพงไปหน้าครัวแล้วก็เดินหายไปทางหลังบ้าน
จากการสอบถามคุณสมพงศ์กรยบุตรเจ้าของบ้านเขาเล่าให้ฟังบอกว่าที่บ้านเปิดเป็นร้านขายของชำ
แล้วก็ร้านซักรีดผ้า ทุกเช้าค่ะก็จะมาเปิดร้านตามปกติแหละ
จนกระทั่งแม่ยายมาบอกว่า กระโปรงสี่ตัวของลูกค้าที่ตากไว้ที่ราวตากผ้า
ยังไงแล้วก็เงินเหรียญสำหรับโปรยทานงานศพหนึ่งร้อยบาทครับ
ที่เก็บไว้บนชั้นวางของและยังมีหัว หอมแดงที่ แขวน ไว้ข้างบ้าน รอบแรกที่ว่า หายก็ปิด
ทั้งหมดเนี่ยหายไป ขโมยยันหอมแดง โอ้โห นั่น รอบแรกนี่ประมาณวันที่อะไร
ก็เลยไปเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดดูก็พบว่านี่แหละจ้ะมีชายผู้ก่อเหตุมา
ช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งเดินจากกำแพงไปหน้าครัว
แล้วก็เดินหายไปหลังบ้านแบบที่เราเห็นกันไปซึ่งต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นเมื่อวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
มีคนปีนกำแพงข้างบ้านเข้ามาขโมยกระโปรงนักเรียนชั้นประถมไปสามตัว
แล้วก็เงินของแม่ยายที่เก็บเอาไว้ในกระเป๋าผ้ากันเปื้อนจำนวน หนึ่งพันหกร้อย บาทไปด้วย
ครั้งนั้นก็ไม่ได้แจ้งความแต่หลังจากเกิดเหตุขึ้น
ซื้อกล้องวงจรปิดมาติดตั้งแทนครั้งแรกเนี่ยโดนไปยังไม่ได้แจ้งความติดกล้องแล้ว
จะได้เอาไว้ตรวจสอบถ้าเกิดว่ามีคนเข้ามาก่อเหตุอีกจนนี่แหละครั้งนี้แหละค่ะ
คาดว่าน่าจะเป็นคนคนเดียวกันก็เลยแจ้งความเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
แล้วก็พบว่าผู้ก่อเหตุน่าจะปีนกำแพงเข้ามาเพราะว่าด้านข้างเป็นป่าและไม่มีไฟส่องสว่าง
เห็นไหมด้านนอกอย่างนี้มันก็จะเป็นแบบว่าที่ป่าแบบนี้
แล้วกำแพงเองก็ไม่ได้สูงมากนะคะดูลักษณะแล้วเนี่ยน่าจะปีนขึ้นมาได้
ก็คาดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นคนในระแวกใกล้เคียงด้วยนะ
ครั้งแรกไม่ได้แจ้งความติดกล้องครั้งนี้ติดกล้องแจ้งความแล้ว
ครับ นะจะได้ไม่ไปทำอีก